มาคะกลับมาเบรกนี้ไทยรัฐบันเทิงมิวซิเคิลนะคุณผู้ชม
ค่ะว่ากันด้วยเรื่องของพี่ตายอรไทยคุณผู้ชม
พี่ตายเนี่ยเขามีเพลงฮิตนะเพลงนี้เลยพี่แจ๊คเนี่ยร้องได้เลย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
ใส่เสื้อตัวร้อยเก้าเก้าแต่ใจสาวบ่ด้อยรัก แน่เป็นไง นี่จะเต้นแล้วนะได้แล้วนะยังไงอะ อะไรนะ
เพลงช้าเพลงช้าไม่ใช่อะไรงานโชว์ไม่มีไงช่วงนี้ก็ต้องเป็นแม่ค้าออนไลน์สิจ๊ะรออะไรล่ะเพราะว่าอะไรก็ต้องทำมาหากินต่อไป
พี่ตายเนี่ยบอกกับบันเทิงไทยรัฐนะบอกว่าโอ้สถานการณ์แบบนี้
หยิบจับอะไรนะมาขายสร้างรายได้พี่ก็ต้องทำหมดเลย
เพราะว่าไม่อยากจะแบบนอนรอแบบไปวันอะไรอย่างนี้
กลับไปจับไมค์ร้องเพลงก็ไม่รู้ว่าจะได้จับเมื่อไหร่
เพราะว่าตอนนี้ว่างจากงานแสดงหน้าเวทีเนี่ย

และนอกจากการไลฟ์ขายของอาหารต่างแล้วนะ

ของงัดวิชาศิลปะนะสมัยมัธยม

นี่กับการสร้างบ้านให้น้องหมาค่ะ

สามารถติดต่อมาได้เลยนะจ๊ะ

การวาดภาพผลงานของตัวเองเมื่อนานมาแล้ว

แล้วอีกอย่างก็เป็นบ้านน้องหมาด้วยอยู่แล้วค่ะ

เราวาดให้มีสีสันหน่อยไหมอย่างนี้
ก็เลยก็เลยจับ
ถ่านถ่านมาวาด

แสนสามมาแสนสี่ก็เพราะโควิดอะมันทำให้เราต้องต้องหาอะไรทำ
แต่ว่าถ้ามีออเดอร์เข้ามาจริงก็อุ้ยจะขอบคุณมากเลย
นี่นะคะ ถ้าใครต้องการบ้านน้องหมาอยู่ก็ติดต่อไปได้เลยนะคะ
แล้วก็สถานการณ์การระบาดของโควิดเนี่ยนะ
แล้วก็ไม่รู้นะก็รอสักวันหนึ่งแล้วกันนะ

ฟังพี่ตายร้องแล้วลืมเราเมื่อต้นเบรกไปได้เลยเลยนะ
ให้ร้องอีกเหรอ ตายอรไทยเหรอ แต่ว่าพี่ต่ายเขาร้องเพลงเพอมากเลยนะคุณผู้ชม ไม่ไม่ ไม่ร้องแล้วไม่กล้า